ที่ลำปางครับมีแฟนคู่หนึ่งเนี่ยผู้หญิงผู้ชายเขาก็ค่ะ
คบกันมาพักหนึ่งแต่ก็เลิกกันไปแล้วนะ
ทีนี้เนี่ยเหมือนจะมีปัญหากันเพราะว่าฝั่งผู้หญิง
จะไปขอเงินผู้ชายแต่ผู้ชายไม่ให้
ผู้ชายก็ตังค์ติดตัวเหลือไม่เท่าไหร่เหลือสี่สิบบาทนะคุณน้ำแข็ง
ฝั่งผู้หญิงไม่พอใจจู่ไปแจ้งตำรวจอะ
แล้วบอกว่าคุณตำรวจ ผู้ชายขโมยมอเตอร์ไซค์หนูไป
แต่มอเตอร์ไซค์ของผู้ชาย มันจะขโมยยังไง เอ้า
คุณผู้ชมงงไหมล่ะเช้าวันนี้ครับตำรวจสายตรวจ
สภ.เมืองลำปางก็รับแจ้งเหตุว่ามีคนขโมยมอเตอร์ไซค์ที่ต
ที่หน้าตลาดสดรอบเวียงครับ ในเขตเทศบาลนครลำปาง
ตำรวจอะไปตรวจสอบไปเจอผู้หญิงชื่อว่านางทร
นางทอนเนี่ยที่เราเบลอหน้าไว้นะกระโปรงแดงเนี่ยอายุประมาณห้าสิบปี
ก็กำลังเออะโวยวายครับแล้วก็บอกตำรวจว่า
ตำรวจฉันน่ะถูกนายอดีศักดิ์ซึ่งเป็นอดีตแฟนนะนะ
ขโมยมอเตอร์ไซค์ไปอายุหกสิบปีนะแฟนฉันเนี่ย
เจ้าหน้าที่พยายามจะซักถามข้อมูล แต่นางทร พูดจาวกวนครับ
สับสนบางทีก็พูดเรื่องจะไปหย่าด้วยแล้วก็บอกว่า
แฟนเก่าเนี่ยนะที่ชื่ออดิศักดิ์เนี่ยอายุหกสิบปีเนี่ย
จะมาขโมยมอเตอร์ไซค์ของเธอ หลังจากนั้นยังพูดอีกว่า
ได้กลิ่นใบกระท่อมที่รถมอเตอร์ไซค์ บอกตำรวจแบบนี้
คุยกันอยู่นานตำรวจยังจับใจความไม่ได้ครับ
คล้ายกับว่านางทรอาจจะสติไม่สมประกอบคุณผู้ชม
ทีนี้ได้คุยกับอดิศักดิ์ด้วยซึ่งก็ บอกนะว่า
ตัวเขาเองเนี่ยนะเคยคบหากับนางทอนจริงเมื่อหลายปีก่อน
แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีอาการทางจิตก็เลยเลิกคบกันไปนานแล้ว
กระทั่งเมื่อช่วงเช้าเนี่ยโอ้โหด้วยบุญกรรมที่ทำด้วยกันไว้
มาปะกันที่หน้าตลาดครับมาเจอหน้ากันอีกที
ฝั่งนางทอนเนี่ยนะมาขอเงิน มาขอเงินคุณอดิศักดิ์
คุณอดีศักดิ์เขาบอกเขาเหลือเงินติดตัวแค่สี่สิบบาท

ทำให้นางทอนนั้นไม่พอใจแล้วจู่นางทอนก็ไปแจ้งตำรวจ
ให้มาจับเขาหาว่าเขาเนี่ยไปขโมยมอเตอร์ไซค์
ทั้งที่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นรถของเขา
คุณอดิ ศักดิ์ก็บอกผม เองไม่เคยเกี่ยวข้องแล้วก็งงเรื่องนี้มากเลยนะ เครื่องผมเนี่ย เออ บันทึกเสียงด้วย ผมว่าเยอะนะ เนี่ยตอนนั้นมันสี่สิบ มันนอนสารกลาง พอดีผม เออเออพอดีผมจะมาซื้อเนี่ย มันหันผม เอาตังค์ไปซื้อไปไปขายไม่ค่าเออมีมี ตังหกสิบพี่เนาะ พี่ก็เติมน้ำมันสี่สิบ เหลือหก สิบนี่ ผมก็ว่าเอ๊ะนะ เเออ เออ อ๋อ มันจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อย เออเออ อ๋อ อืม อืม อืม แล้วไปแจ้งว่าไอ้ลักรถเครื่องฮะ ตั้งแต่รถเครื่องเป็นรถเครื่องไอ้ เออ ออมันดึงแต่เอา ล็อกอย่างผมเนี่ย
ในเมื่อคุณอดีศักดิ์บอกว่านางทอนเนี่ยมีอาการทางจิต
ต้องถามคนแถวนั้นหน่อยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้าครับในระแวกนั้นก็บอกว่านางทอนเนี่ยสติไม่ค่อยดี
ชอบเดินไปเดินมาอยู่แถวตลาดสดแล้วก็ไปนอนอยู่แถวสารเจ้าพ่อหลักเมือง
เป็นประจำเลยอย่างไรก็ตามครับตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบว่า
ใครเนี่ยมีชื่อเป็นผู้ครอบครองมอเตอร์ไซคันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเป็นรถของนายอดิศักดิ์จริงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
แต่ว่านางทอนนี่สิไม่รู้ว่ามีครอบครัวมีญาติพี่น้อง
หรือพ่อแม่หรือเปล่าฝากดูแลด้วยนะครับ